บรรยากาศบริเวณรอบท้องสนามหลวงในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมานะคะ
ทำให้ประชาชนที่เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นเบาบางลงค่ะ
ขณะที่ภาพรวมการจราจรบริเวณรอบสนามหลวงตลอดทั้งวันนั้นเป็นไปด้วยความสะดวก
เนื่องจากว่ามีการจัดจราจรใหม่นะคะ ติดตามจากคุณสิรีพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนราชดำเนินกลาง

โครงการร่วมใจรักภักดีองค์ราชัน และหน่วยงานต่างๆ ยังคงตั้งซุ้มแจกอาหารน้ำดื่ม ฟรีให้กับประชาชนที่กำลังเดินทางกลับนะคะ
พื้นที่แห้งแล้งทำอะไรไม่ได้

และอีกหลายๆมัสยิด ในฐานะที่
เป็นมุสลิมแล้วก็เกิดในประเทศไทยเนี่ย
เราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านให้มุสลิมปกครองประเทศ
ไม่ได้แบ่งเรื่องศาสนาเลยเท่าเทียมกันหมด
และในวันพรุ่งนี้ชุมชนมัสยิดบ้านติดดินและเครือข่าย
รวมถึงสมาคมปากีสถานจะนำข้าวหมกไก่
มาแจกประชาชนชาวไทยและมุสลิม
เพื่อทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตลอดงานพระราชพิธีด้วยค่ะ
ส่วนการจราจรบนถนนราชดำเนินกลางต่อเนื่องไปจนถึงท้องสนามหลวง
ตลอดทั้งวันนั้นเป็นไปด้วยความคล่องตัว
หลังจัดระเบียบเข้าออกสนามหลวงบริเวณโดยรอบ
ทำให้ประสบกนิกรที่หลั่งไหลเข้ามาถนนราชดำเนิน
ได้รับความสะดวกตั้งแต่การเดินทางเข้ามา
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง
จนกระทั่งเดินทางกลับ และไม่สับสนเส้นทางจุดต่อรถต่างๆ
ที่จะเข้ามาท้องสนามหลวงด้วยค่ะ
ผมกล่าวว่าถ้าผมเข้าไปถวายในหลวงนะผมคงจะมาทั้งวันเลยอะ
ยอมสละเวลาทั้งวันมาตั้งแต่เช้ามืดเลย
แต่วันธรรมดาเนี่ยอาจวันไหนบางทีเลิกงานเย็นๆบ่ายๆ
ผมก็อยากจะเดินมาเดินเที่ยวมาดู
เพราะเห็นเขาบอกว่าให้เข้าได้ถึงสามทุ่ม
ถ้ามาวันไหนเนี่ยหลังๆเนี่ยอีกร้อยวันเนี่ย
วันไหนที่คนน้อยผมอาจจะได้เข้าไป

สำหรับการจัดระเบียบการจราจรพื้นที่รอบท้องสนามหลวง

โดยคุณอัญชลีสิริมั่วนะคะ ได้ลงไปสำรวจที่โรงเรียนสตรีวิทยา
ซึ่งก็พบว่าได้จัดเตรียมที่นะคะสำหรับสุภาพสตรี
เอาไว้ค้างคืนฟรีแล้วค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
ถุงนอน ห้าสิบ ชุด จัดเรียงไว้ที่ห้องยูโดของโรงเรียนสตรีวิทยา
ถนนราชดำเนินกลางสำหรับบริการรองรับประชาชนจากต่างจังหวัด
ที่มาแสดงความอาลัยและถวายสักการะพระบรมศพ

ที่พักที่นี่ถือว่าเป็นจุดที่ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุด

จะให้บริการเฉพาะสุภาพสตรีเท่านั้น
เนื่องจากเป็นช่วงเวลาเปิดเทอม
ห้องพักนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกา

เบื้องต้นจะให้บริการนาน สามสิบ วัน

ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาระบุว่า
ได้รับการสนับสนุนจากสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
ที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแล สิบสอง นาย
พร้อมกันนี้โรงเรียนยังมีบริการอาหารฟรี

ที่มาช่วยกันปรุงใหม่ๆครบทั้งสามมื้อด้วยจิตอาสา

ได้รับมอบหมายจากกระทรวงศึกษาธิการ

แล้วก็ให้บริการผู้ที่มาร่วมงานพระศพ

เป็นอาหารสดนะคะปรุงใหม่เลย
วันละอย่างน้อยหกชนิดนะคะ
แล้วก็อาหารต้องเป็นอาหารที่ดี

เราให้บริการที่โรงเรียนตั้งแต่เก้านาฬิกา

จะออกไปให้บริการโดยแพ็คเป็นอาหารกล่องนะคะ
ให้บริการที่ตรงหน้าร้านค้าศึกษาพันธ์
ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้สัญจรไปมา
เพื่อเดินทางไปร่วมงานพระศพเป็นจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนยังบริการนำอาหารใส่กล่อง
ไปบริการประชาชนที่บริเวณถนนราชดำเนินอีกด้วย
จะสังเกตว่าโรงเรียนเลือกใช้กล่องชานอ้อยแทนกล่องโฟม
เพราะต้องการทำทุกอย่างให้ดีที่สุดถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ภายในโรงเรียนสตรีวิทยา
วิทยาลัยพาณิชยการบางนาพร้อมกับบุคลากรกว่า สามสิบ คน
ยังได้มาตั้งบูธรับย้อมผ้าให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ส่วนใหญ่แล้วคนคนไทยเราเนี่ยเราอยากใส่เสื้อดำแต่ไม่สามารถที่จะไปซื้อได้
เนื่องมาจากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน
และอีกประเด็นหนึ่งคือตอนนี้ผ้าเสื้อผ้าสีดำเนี่ยขาดตลาด
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิดความคิดว่าเราน่าจะบริการประชาชน
ได้ทั่วถึงแล้วก็เราอยากให้ประชาชนนำเสื้อเก่ามาใช้ใหม่
เมื่อย้อมเสร็จแล้วก็จะเป็นสีดำเหมือนที่เราซื้อใหม่เลยนะคะ
ประชาชนที่ย้อมเสื้อดำกับวิทยาลัยพาณิชยการบางนา
มั่นใจได้ว่าจะได้เสื้อดำคุณภาพดี
ด้วยอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส
ผ้าที่ได้จึงดำสนิทไม่แพ้เสื้อใหม่
ทั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของวิทยาลัย
ที่ต้องการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน
และถือเป็นการทำความดีถวายพระองค์ท่าน
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่เปิดให้กับประสบกนิกรชาวไทย
ได้เข้าไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในรัชกาลที่ เก้า ด้านในพระบรมมหาราชวังเป็นวันแรก
เป็นไปอย่างเรียบร้อย โดยประชาชนได้รับความสะดวกในการเดินทางค่ะ
สิริพักษ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนราชดำเนิน